ไปดูความอันตรายของรถที่บรรทุกเกินพิกัดหน่อย
รถบรรทุกคันนี้เนี่ยนะคะพิกัดจริงที่สามารถที่จะบรรทุกได้คือหนึ่งตัน
แต่บรรทุกมาห้าตันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วขับมาเกิดยางแตกขึ้นมา

เบรกอย่าเบรก อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก แหมกูก็เฉียดไปนิดเดียว ดีรถอยู่ดีเนาะเอารถอยู่ เราไปนิดเดียว
อะคนที่ขับตามท้ายมาก็ลุ้นไปด้วย
คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยยางแตกแล้วบรรทุกของมาอย่าง
หนักเลย เห็นไหมคะลุ้นไปไฟเนี่ยมันลุกอย่างน่ากลัวนะคะ
ไฟแลบแล้วแล้วรถก็เป๋ปัดซ้ายสายไปสายมาเอียงไป
คือประคองรถเข้ามาจอดข้างทางได้สำเร็จ
โดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ เนี่ยค่ะรถเอียงซ้าย
น้ำหนักเนี่ยเทมาข้างหลังแล้วนะคะล้อ
ล้อหลังซ้ายน่าจะแตกเห็นไหมคะมันเอียงเอียงไปแบบนี้ รอดหวุดหวิดค่ะนะก็ตะโกนถามคนขับทำให้รู้ว่าคันนี้ขนของมากว่าห้าคันโชคดีจริงๆนะคะแค่ยางแตกเนี่ยค่ะคือคนที่ดู ครับ

คนขับรถก็สติดีขับเก่งควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ
แต่จริงแล้วเนี่ยทำไมมันถึงยางแตกก็ต้องย้อนกลับไปดูสาเหตุนะคะ
บรรทุกของเกินพิกัดค่ะปกติเนี่ย
บรรทุกของได้หนึ่งตันแต่คันนี้บรรทุกห้าตันนะคะแล้วก็อุทาหรณ์อย่างหนึ่ง
ก็คือว่าเวลาที่ยางระเบิดเนี่ย ห้ามเบรกหรือห้ามเหยียบคลัส
อันนี้ก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะคะเจ้าของคลิปก็ตอบบอกว่าห้ามเหยียบเบรก
อย่าไปเหยียบเบรกนะคะก็อันตรายมากจริงค่ะรถบรรทุกที่บรรทุกเกินนะคะ
เนี่ยค่ะ เพื่อนร่วมทางก็ลุ้นไปด้วยเลย